โอ้โหหน้ากากก็ต้องใส่ร่มมันก็ต้องพกด้วยนะคะคุณผู้ชม
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
แน่นอนพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในแถบภาคอีสาน
ยังคงทวีกำลังความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้และพรุ่งนี้เตรียมรับมือกันให้ดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานตอนบน
มันก็จะเคลื่อนย้ายนะคะมาบริเวณภาคอีสานตอนล่างรวมถึงภาคกลาง
และกรุงเทพมหานครกันด้วยนะคะ
สาเหตุเป็นเพราะอะไรเราตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะ
จากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ซึ่งล่าสุดก็มีการออกประกาศเตือนฉบับที่แปดออกมาแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน
สังเกตจากแผนที่อากาศนะคะ
เส้นสีแดงนี้นะคะก็เป็นเส้นความกดอากาศ
มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่

ประกอบอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็น
มาจากจีนจะมาอีกระลอกหนึ่ง
รวมถึงมีลมตะวันตกเฉียงใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้มาปะทะ

ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
มีลูกเห็บตกอย่างที่เป็นข่าวอย่างที่ได้ชมกันไปเนี่ยนะคะ
ส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ชมโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็มี
ทั้งภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
บริเวณแถบจังหวัดลำพูนเพชรบูรณ์ลำปางแพร่ด้วย
ส่วนภาคอีสานดูสิคะแทบจะทุกจังหวัดเลยจริง
และตั้งแต่อีสานตอนบนลงมาอีสานตอนล่างเลยนะคะ
ระมัดระวังเรื่องสิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
ต้นไม้ด้วยนะคะก็ยังไงดูแลรักษาความปลอดภัยของตัวเอง
ส่วนภาคกลางค่ะจะได้รับอิทธิพลของพายุนี้ด้วยเหมือนกัน
จะมีฝนตกประมาณร้อยละยี่สิบภาคตะวันออกตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แทบทุกจังหวัดก็ได้รับผลกระทบด้วยนะคะลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและ
ฝั่งอันดามันมีฝนด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้มีฝนประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะส่วนคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนกรุงเทพมหานครนั้นนะคะวันนี้มีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
ร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนตอนกลางวันอากาศร้อน
ลมกระโชกแรงด้วยเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในเมืองนะคะ
ก็ต้องระวังเรื่องป้ายโฆษณาด้วยหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่อาจจะไม่แข็งแรง
ส่งผลกระทบต่ออันตรายวันพรุ่งนี้ยังต้องเตรียมรับมือกับเรื่องฝนฟ้าขนองกันด้วย
เพราะฉะนั้นพกร่มพกหน้ากากเตรียมสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็อยู่ในที่ปลอดภัยด้วยนะคะ
ดิฉันลาไปก่อนนะคะเพราะว่าจะต้องไปดูแลเจ้ากระต่ายเขาจะออกจากบ้าน